การติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณผู้ชมว่าตามสถานบันเทิงตามร้านค้าตามห้างตามอะไรต่าง
ควรจะติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องน้ำหรือไม่
ถ้าเกิดในห้องน้ำมันก็ดูไม่เป็นส่วนตัว
เออจริงน้องให้น้ำมันเป็นห้องที่ทำธุระส่วนตัวนะ
บอกว่าสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสารบันเทิง

เขาติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้องน้ำทั้งห้องน้ำผู้หญิงและห้องน้ำผู้ชาย
คุณดูสิเวลาผู้หญิงเข้าไปทำธุระในห้องน้ำเนี่ย

แต่พวกเธอก็ต้องล้างหน้าล้างตาแต่งหน้าแต่งตา
บางคนก็ต้องล้วงควักหยิบจับอะไรแบบนี้
คือไปสำรวจความเรียบร้อยของตัวเองนั่นแหละ

ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเวลาอยู่ในห้องน้ำ

แม้ว่าจะไม่อยู่ในห้องเฉพาะจะอยู่ในโถงในห้องน้ำแบบนี้ก็ตามนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องถกเถียงกัน
ว่ามันควรจะติดหรือไม่ติดแล้วก็เรามาฟังนะ
ว่าทางผับเขาชี้แจงว่ายังไงนะครับ
โพสต์ภาพผับแห่งหนึ่งย่านบางแสนชมบุรี
ติดกล้องวงจรปิดภายในห้องน้ำทั้งห้องน้ำชายและหญิง
แล้วก็ระบุข้อความไว้แบบนี้หมอแหลปเขียนไว้แบบนี้นะครับ
ดังแห่งหนึ่งในบางแสนมีวัยรุ่นและนักศึกษานิยมไปเป็นจำนวนมาก
วันหนึ่งมีน้องนักศึกษาหญิงเหลือไปเห็นว่าผับแห่งนี้

บางทีสาวเข้าห้องน้ำก็ไปจัดทรงเสื้อผ้า

ทำให้รู้สึกว่าถูกละเมิดและไม่ปลอดภัย

เพื่อความกระจ่างนะฮะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ผับดังกล่าวนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายบางแสนสายสองอำเภอเมืองชนบุรี
ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านอยากจะรู้ว่าเหตุผลกลใด
ถึงต้องมีการติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้องน้ำ
เอาจริงนะตอนนี้คุณผู้ชมพิมพ์ข้อความแสดงความคิดเห็นมากันรัวเลยค่ะ
เราก็อยากฟังเหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงต้องไปติดกล้องไว้คือกลัว

เพราะว่านายสุเมฆบอกว่าก็ยอมรับนะว่าติดกล้องวงจรปิด
ห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายจริง
แล้วก็พาทีมข่าวของเราไปชี้จุดติดตั้งกล้องวงจรปิดเลย
โดยมุมกล้องจะเห็นบริเวณหน้าประตูห้องน้ำจะส่องมาทางนี้
หน้ากระจกก็สามารถส่องถึงแล้วก็มุมอ่างล้างหน้าเท่านั้น
แต่ไม่ได้ส่องเข้าไปในห้องที่ทำธุระส่วนตัว
เป็นชักโครกอย่างนี้ไม่ได้เข้าไปตรงนั้น
ใช่ครับและถ้าเดินเข้าห้องน้ำ
จะเห็นกล้องวงจรปิดขนาดใหญ่ชัดเจนเลย
คือไม่ได้ติดตั้งแบบซ่อนแอบไว้นะครับ

ติดตั้งกล้องวงจรปิดมากว่าสิบปีแล้ว
รู้สึกแปลกใจว่าทำไมเพิ่งจะเป็นประเด็นรุนแรงในโลกโซเชียล
ส่วนเหตุผลที่ต้องติดกล้องวงจรปิดนั้น

เพื่อป้องกันอาทยากรรม
และเรื่องยาเสพติดที่อาจจะลักลอบมาขายในห้องน้ำ
หรือว่าการตีกันอะไรในห้องน้ำ

เขาบอกไม่ได้มีเจตนาร้ายไม่ใยจะส่องลูกค้านะครับ

และที่ผ่านมาเคยมีลูกค้าลืมกระเป๋า

ติดตามของคืนมาได้หลายครั้งหลายครา
ฟังเสียงเจ้าของร้านเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ คือมันเฉียงมาครับก็จะเห็นแค่ก้น แล้วเหมือนฟีลว่าคืออย่าให้คนเข้าห้องน้ำหลายคนอย่างเงี้ยครับคือเหมือนเขียนเสือให้วัวกลัวครับตามเจ้าที่เขาว่าผมอย่างนั้นผมก็โอเคผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าป้องกันอย่าให้อย่าให้คนมาทำทำความผิดอะไรในห้องน้ำอย่ามาทะเลาะวิวาทกันอย่ามา เรื่องเล่นยาเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดลูกค้าเห็นว่าไม่ดีผมก็พร้อมแก้ไข
แล้วก็อีกอย่างผมค้าขายมาสิบปี
ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีประวัติที่ไม่ดีเลย
นี่นะครับเจ้าของร้านก็บอกเหตุผลมาแบบนี้
ชี้แจงมาแบบนี้แล้วก็ยังฝากขอโทษลูกค้าทุกคน
หากลูกค้าไม่พอใจกับกล้องวงจรปิดที่ทางร้านติดไว้
ก็พร้อมจะแก้ไขถอดออกเพื่อความสบายใจ

โหวตไหมคือถ้าฟังเหตุผลเขามันก็เข้าใจได้
มันก็น่ากลัวเหมือนกันถ้าจะมีปัญหาทะเลาะวิวาดกันในห้องน้ำ
หรือว่ามาส่งยาอะไรกันในห้องน้ำ
มันก็เป็นหลักฐานให้กับตำรวจได้ทั้งหมดถ้ามีการทำผิดกฎหมายนะครับ

โหวตกันแล้วกัน วัดกันแล้วกัน อืม

ให้ทางร้านทำแบบสอบถามลูกค้าแล้วกัน

ใช่ใช่คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะ
คือต่อให้บอกว่าอยู่ตรงโถงแต่ว่าบางทีเราก็กังวลไง
เราไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมุมกล้องมันจะหันมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า
แล้วเผลอมันหันไปตรงห้องน้ำที่เราทำธุระส่วนตัวอยู่
แล้วเราไม่ได้รู้ว่าเราเข้าไปแล้วมันจะยังไง